โรงเรียนนี้หนูรัก
เกมต่อชีวิตวันนี้เราขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
เกมต่อชีวิต
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมาร่วมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนที่เขารัก
เร็ว
มาเอาใจช่วยและสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็กในโครงการพิเศษเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักในวันนี้
เป็นเรื่องราวของโรงเรียนที่มีหลักสูตรสื่อมวลชนสำหรับนักเรียน
ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีเฉพาะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเท่านั้นนะครับ
ครูและนักเรียนที่นี่ต้องการอะไรเพื่อไปต่อเติมความฝัน
และจะสอดคล้องกับหลักสูตรนี้อย่างไรไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
สวัสดียามเช้ากับเพื่อนๆเขียวขาวทุกคน
สำหรับวันนี้จะมีแขกมาเยี่ยมชมห้องสื่อมวลชนศึกษา
ขอความกรุณากับเพื่อนๆทุกคนให้ความร่วมมือ
และช่วยเหลือกับทางโรงเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กนะครับ
ตั้งอยู่ในตำบลดงขี้เหล็กนะครับ

เด็กนักเรียนที่นี่นะครับจะเป็นเด็กที่มีอุปนิสัยนะครับ

ชอบการแสดงออกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะเป็นโรงเรียนเดียวที่มีหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา

สำหรับโรงเรียนของเรานั้นจะเปิดสอนในตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม สาม
ในวันนี้ที่ครูจะให้ทำนักเรียนทำเรื่องข่าวกีฬา
วิชาสื่อมวลชนในโรงเรียนนะคะ
พวกเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำข่าว การทำสื่อต่างๆในโรงเรียน
อาจารย์ก็สอนสนุกมากค่ะ แล้วก็ชอบมากค่ะในการทำข่าว
สวัสดีชาวไทยรัฐวิทยาเจ็ดทุกคน
มาจากสามประเทศไร้ติดเชื้อในประเทศครบ หนึ่งร้อย วันค่ะ

ความชอบที่เขาได้มีการได้เขียนข่าวเอง
และได้มีโอกาสที่มาไปจัดรายการเสียงตามสาย
ทำให้เขารู้สึกว่าใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักข่าว
ความฝันของหนูโตขึ้นอยากเป็นนักข่าวค่ะ
ความฝันของผมคือการเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับ
ครั้งแรกนะคะที่เรามีการเรียนการสอน
เราจะไม่มีห้องห้องเรียนประจำ

ห้องเรียนตัวเองบ้างแล้วก็ลานสามเหลี่ยมบ้าง

หนูก็รู้สึกว่าห้องคหกรรมมันก็ยังว่างอยู่
มีนักเรียนที่เรียนด้วยกันก็มาปรึกษา

ทำไมเราถึงไม่มีห้องสื่อมวลชนเป็นของตัวเองล่ะคะ
อืม แล้วหนูลองดูซิว่า
โรงเรียนเรามีห้องตรงไหนที่ว่างบ้าง
ห้องคหกรรมตรงเนี้ยค่ะ ได้ไหมคะ
ว่างแต่ของเยอะมากเลยนะพวกหม้อพวกเตาแก๊สพวกจากเย็บผ้ารกมากเลยนะ
ให้นักเรียนช่วยกันเก็บอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมคะ ช่วยกันได้แต่ครูต้องขอนำเสนอปรึกษาท่านผอ.ก่อนนะ

พออนุมัติให้เปิดห้องเป็นห้องสื่อมวลชนได้

แล้วหนูก็บอกเพื่อนว่าช่วยกันเก็บช่วยกันกวาด
เรากับนักเรียนก็ไปช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาด
ครูก็ไปบอกพี่มปลายให้มาช่วยน้องเก็บห้อง

ตอนนั้นก็ช่วยกันเก็บจนสะอาดค่ะ
แล้วเราก็ได้คอมเก่าจากห้องคอมพิวเตอร์
ที่เขาให้งบประมาณมาซื้อคอมใหม่
แล้วก็เอาคอมจากตรงนั้นมาใช้ค่ะ
หลังจากที่เราได้ห้องสื่อมวลชนศึกษานะคะ
แล้วมีคอมพิวเตอร์ได้ใช้แล้ว

เด็กมีความกระตือรือร้นแต่จะเข้ามาเรียน

นั่งแบบมีความสุขมีความสุขมาก

สักพักนึงบางคนก็จะถูกไฟดูด

ตอนจะไปเปิดเครื่องครับมันดูดนิ้วผม
แขนชาเลยครับ
ได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอันตรายมันไม่ปลอดภัยอย่างนี้ครับ
เมื่อนักเรียนถูกว่าครูไฟช็อตผม
ดิฉันเองก็ตกใจต้องรีบไปหาเด็ก
ถ้าลูกเขาเป็นอะไรไป พ่อแม่เขาจะเสียใจไหม
นักเรียนก็เปรียบเสมือนลูกเรา
คอมมันชำรุดหนักมาก
เพราะมันเป็นเครื่องเก่าจากห้องคอมเก่าครับ
ห้องสื่อสารมวลชนที่ขาดนะครับ
ก็คือแบบโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เก้าอี้ครับ
โต๊ะคอมพิวเตอร์ก็มีแบบที่ชั้นวางแป้นพิมพ์
ก็แบบดึงไม่ค่อยออกบางทีดึงมาแล้วก็หลุดออกมา
เนี่ยครับแล้วก็เรื่องเก้าอี้นะครับ

ก็คือตัวหนึ่งต้องนั่งสองคนอย่างนี้ครับ
นอกจากการเรียนการสอนวิชาสื่อมวลชนศึกษาแล้วนะคะ
โรงเรียนของเรานะคะยังมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะคะ

ฟังไปบางทีเสียงก็หาย

ไมค์ติดติดดับดับๆเครื่องเสียงไม่ติดบ้าง

คือหนูกำลังจะไปประกาศให้

เวลาเขาพูดอยู่ก็ไม่ได้ยินครับ
มีรุ่นน้องบางคนนะคะ ในกิจกรรมอาจารย์ให้ใช้มือถือในการถ่ายรูปเก็บไว้ทำข่าวค่ะ เพราะว่ากล้องของเราก็มีเพียงตัวเดียวค่ะ กล้องก็ต้องเอาไปถ่ายในอีกกิจกรรมหนึ่ง และอีกกิจกรรมหนึ่งเราก็จะถ่ายไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายค่ะ บางทีในการใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปก็ไม่คมชัดค่ะ พอเอามาทำข่าว
ตอนนี้นะคะโรงเรียนก็จะขาดทีวี
สายสัญญาณ กล้องวิดีโอ และชุดไมโครโฟนค่ะ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราอยากจะให้เด็ก
มีการพูดถ่ายทอดสดภายในโรงเรียน
ถ้าได้อุปกรณ์มาจะส่งผลให้น้องๆฝึกทักษะการพูด
แล้วก็น้องๆบางคนก็อยากจะเป็นนักข่าวด้วย
ก็จะได้ให้ช่วยน้องๆทำตามความฝันของตนเอง
แล้วก็ช่วยให้หนูทำตามฝันของตนเองได้ด้วยค่ะ
ถ้าโรงเรียนของเราได้อุปกรณ์นะคะมาเติมเต็ม

ไม่แน่นะคะในอนาคตอาจจะมีนักข่าว
ที่จบจากโรงเรียนธนวิทยาเจ็ดค่ะ

เต็มความรู้เต็มความสามารถของลูกๆ

งานนี้พวกผมจะทำอย่างเต็มที่ครับ
หนูขอสัญญาว่าหนูจะทำให้เต็มที่และตั้งใจที่สุดค่ะ

เย้
ขอต้อนรับท่านผอคุณครูและน้องนักเรียนนะครับ
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดจังหวัดปราจินบุรีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ในภาพเรื่องราวบอกว่า
เรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาด้วย จริงๆแล้ว เป็นวิชาเลยไหมครับ ใช่ครับ

เป็นรายวิชาเพิ่มเติมครับ

โรงเรียนเราเปิดสอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
จะมีคุณครูคุณครูดนนะคะสอนร่วมกันนะคะ

เขาจะได้จากวิชาเราเนี่ยก็คืออะไรคะครู

เมื่อคืนครูโดนร้องเพลงมาเหรอครับครูครับ
อันนี้เสียงธรรมชาติของครูใช่ไหมครู

ครับได้ออกทีวีฮะ ก็เห็น

จริงแล้วก็เหมือนครูเยาก็คือหลัก
ดลนี่ก็จะคือช่วยกัน มีหน้าที่จริงแล้ววิชานี้ครูเยาครับ ใช่ค่ะ
มันเป็นวิชาเลือกไหมหรือว่าหรือว่าบังคับ

ค่ะ วิชาเพิ่มเติมกลุ่มสาระภาษาไทยอะค่ะ อ๋อ

เพื่อให้เด็กได้มีรู้วิธีการอ่านการเขียนการวิเคราะห์ข่าว
แล้วให้เด็กนักเรียนเนี่ยเกิดความภูมิใจกับในภาษาไทยของตัวเอง
จากนั้นนะคะนักเรียนจะมีการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามา
ช่วยในการทำวารสารของโรงเรียนขึ้นมา
แล้วก็จะรวมเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับย่อยของโรงเรียน
แล้วเราก็จะมีนำหนังสือพิมพ์นี้ไปวางไว้จุดที่โรงอาหาร
ห้องสมุดหน้าสหกรณ์แล้วก็มีการนำสู่ออกชุมชน

เอาแล้วตอนที่เรียนครูครับเห็นบอกว่าไม่มีห้องเรียนด้วย

ตามโต๊ะหินอ่อนบ้าง ศาลาบ้าง
ก็เพิ่งจะมามีห้องกันเมื่อตอน

ใครเป็นคนต้นคิดให้ต้องมีห้องล่ะคะครูขา

มันนึกอะไรในใจลูกว่าทำไมเราจะต้องมีห้องแล้วล่ะ
ก็ตอนไปนั่งเรียนตรงลานสามเหลี่ยมอะค่ะ
มันร้อนแดดส่องบางทีโต๊ะก็เปียกมันไม่สะดวกค่ะ

ครูและนานไหมพอหลังจากวันนั้นแล้วที่เขาบอกว่า
แล้วครูบอกว่าต้องทำเรื่องเสนอท่านผอก่อน
ไม่นานค่ะ พอคุยกับเด็กเสร็จแล้วก็ไปพบท่านผอนะคะ
พออนุมัติแล้วเป็นไงครับคุณครูเยากับคุณครูดน
ดีใจค่ะ ที่จะได้ห้องสอนละ นะคะ อ่า
ก็รีบไปแจ้งข่าวกับนักเรียนว่าท่านผออนุมัติเรียบร้อยแล้ว
พอนักเรียนได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างลูก

เฮกันเลยไหมเฮเลยนะ
แล้วก็ช่วยกันจนมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นห้อง
ตอนแรกห้องนี้มันอยู่ที่ไหนห้องกระจายเสียงวิทยุอะไรเนี่ยครับ

อยู่ในห้องพักครัวค่ะเป็นอยู่แค่มุมเล็กๆค่ะ
มุมเล็กตรงตรงหน้าประตูห้องพักครัวค่ะ

ห้องเรียนห้องเรียนสื่อมวลชนศึกษาอีกห้องหนึ่ง

แล้วก็ห้องกระจายเสียงไปอยู่ในห้องพักครูคนละตึกนะคะ
แต่ตอนนี้ได้ถูกรวมกันไปหมดแล้ว

ก็จะมาเล่นรายการนี้เพื่อจะไปรวมนะคะ
ไม่เพียงแต่ได้ห้องใหม่นะฮะเป็นสัตว์เป็นส่วนแล้ว
เห็นบอกว่าก็ยังเราก็ยังมีคอมพิวเตอร์
จากห้องคอมเก่าเหรอ?
ค่ะเป็นเป็นคอมเก่าจากห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะ

ไปซื้อคอมใหม่ให้นักเรียนเรียน

มาไว้ที่ห้องเรียนสื่อมวลชนศึกษานะคะ

ว่าได้ตั้งสิบสี่ตัวคงจะพอให้เด็กเรียนแหละ

ก็เวลาผมจะเปิดคอมอะครับมันต้องไปกดที่ ซี พี ยู ครับ แต่เวลากดเปิดมันช็อตมือครับครับลูก
แจ้งครับ ครูครูครับแล้วอย่างนี้เขาทำยังไงกันนะเขามาแจ้งอะ พอแจ้งปุ๊บคือ
ห้องเรียนเป็นพื้นปูนใช่ไหมคะก็เลยไปซื้อรองเท้า slipper ให้เขาใส่ในห้องพอถึงเวลามาเรียนเนี่ยเขาจะถอดรองเท้าไว้นอกห้อง ครับ
เขาจะมีรองเท้า slipper ใส่เข้าไปก่อนที่จะไปเปิดคอมค่ะใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ห้องของเราอะสภาพเป็นยังไง
มั่งลูกห้องสื่อสารมวลชน ตอนนี้ห้องอยู่ที่ห้องพักครูค่ะแล้วก็ห้องมันเล็กมากเข้าได้แค่สองคนถ้าเข้าไปเกินนั้นมันก็อึดอัด และเห็นที่ประกา
สื่อเสียงตามสายครับบางทีแล้วเห็นลำโพงอะมันวันนั้นใครประกาศแล้วลำโพงมันดับไมค์มันดับหรือลำโพง
มันเป็นที่ไมค์หรือที่ลำโพง หรือว่าเราหลับ น่าจะเป็นที่ไมค์ค่ะ หลับเปล่าถาม
มันเงียบไปอะลูกไม่ได้หลับนะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ติดติดดับอย่างนี้

ให้ ให้ช่างเขามาซ่อมค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาทำการประกาศเนี่ยผู้ประกาศของเราสองคนนี้นะก็มีแวว
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาก็จะวาดลวดลายของเขาจำลองให้ให้ดูหน่อยได้ไหม ใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะลูก
หนูมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ

ส่วนหนูมีหน้าที่ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ
แล้วมีเปิดเพลงเปิดอะไรกันไหมมีไหม

แล้วก็เป็นเพลงของโรงเรียนเวลาเข้าแถวค่ะ

เข้ารายการเราเลยลูกมา

สำหรับเดือนนี้นะคะเราก็มีวันสำคัญนะคะ
คุณฟิล์มรู้ไหมคะว่าสำหรับวันนี้เรามีวันสำคัญอะไร

อันนั้นเดือนมิถุนาหรือเปล่าคะ

อันนั้นเดือนธันวาหรือเปล่าคะคุณฟิล์ม เอ้า

ถูกต้องค่ะแล้วคุณฟิล์มรู้ไหมคะว่า
วันวิทยาศาสตร์เรามีกิจกรรมให้เล่นอยู่สองหลักด้วยค่ะ
คุณฟิล์มคิดว่ากิจกรรมเสาหลักของเราคืออะไรคะ
หนึ่งกิจกรรมแต่งตัวเลียนแบบนักวิทยาศาสตร์ที่เราชื่นชอบค่ะ

สองคือกิจกรรมประดิษฐ์จรวดขวดน้ำ
แล้วกิจกรรมนี้นะคะก็ขอเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราด้วยนะคะ
ก็ขอจบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ค่ะ

เขาประกาศจบแล้วไอ้ฟิล์มไม่จบ

บอกว่าบางทีใช่ป่ะบางทีแล้วเผลอร้องตามอย่างนี้เหรอ?

ใช่ค่ะบางทีมันพูดพูดแล้วแบบ
มันพูดจบแล้วมันลืมลืมปิดวางไปแล้ว

แล้วใครเป็นคนมาบอกหนูลูกว่าเสียงไป
เพื่อนค่ะ เพื่อนที่ได้ยินเสียง
ที่เราร้องเพลงไปเขาก็วิ่งมาบอกว่า
เสียงออกเสียงออกไปข้างนอกนะ

ครูเบ้นไม่เตือนลูกศิษย์บ้างเหรอครับ

เอ๊ะเหมือนเสียงได้ เสียงรอด ได้ยินใช่ค่ะ ผอคะ

เป้าหมายสูงสุดที่โรงเรียนเราต้องการในตอนนี้คืออะไรครับ
ต้องการนะครับประเด็นแรกเราต้องการคือ
ย้ายนะครับย้ายห้องกระจายเสียงนะครับ
มาอยู่ในห้องสื่อสารมวลชนนะครับ
แล้วก็เราต้องการอุปกรณ์สำหรับ
กระจายสัญญาณนะครับโทรทัศน์
เพื่อ ที่จะให้ นักเรียนได้ฝึก วิชาชีพนะครับ
เกี่ยวกับสื่อสารมวลชนก็คือการ on air การถ่ายทอดสด ครับ
ดีใจนะครับที่ทางโรงเรียนเรายังเห็นว่า
รายการเกมต่อชีวิตของเราก็คืออีกหนึ่งทางออก

พร้อมค่ะไทยรัฐเจ็ดสู้
คุณผู้ชมครับอาชีพสื่อมวลชน
เป็นอาชีพในฝันของเด็กหลายคนนะครับ
และคงจะดีไม่น้อยที่เด็กจะได้ทดลองรู้จักอาชีพนี้
อย่างจริงจังตั้งแต่อายุยังน้อย
และโรงเรียนนะครับก็มีความพร้อมทั้งเรื่องบุคลากร
แล้วก็หลักสูตรขาดเพียงอุปกรณ์ต่าง
ที่ทำให้พวกเขารวมใจกันมาสู้ในวันนี้ครับ
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยคุณครูและนักเรียน
พิธีโจทย์คำถามให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อในเกมต่อชีวิต
โรงเรียนนี้หนูรักสักครู่เดียวครับ

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
จะได้รับเครื่องมือและอุปกรณ์
รวมถึงการติดตั้งระบบถ่ายทอดสด
สำหรับห้องสื่อมวลชนไปได้หรือไม่นะครับ

รับระบบบันทึกภาพและเสียง

รับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสด
ทำได้ทั้งหมดสี่ข้อในวันนี้นะครับ
รับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสด
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดพร้อมไหมครับ

ท่านแรกออกมาต่อชีวิตครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องนะฮะ

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกของเรา

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้ครับ

เรื่องที่สองเกมวิ่งกระสอบ
เรื่องที่สามเกมเตะตะกร่อลงตะกร้า
เรื่องที่สี่เบลล่ารานี
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นมสอง
ขอเลือกโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดค่ะ
เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดครับ
ครูครับครูสอนที่นี่มากี่ปีแล้วครับ

รูปนี้อยู่ตรงไหนของโรงเรียนครับ

ผมกำลังจะถามจริงเพราะว่าคำถามอยู่ที่ป้ายนี้แหละครับครูครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เด็กผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้มีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง นัทภูมิ
ตัวเลือกที่สองพัชระ
ตัวเลือกที่สามภัยรัฐ
ตัวเลือกที่สี่ธเนธ
รูปที่เห็นนะคะตอนแรกคิดว่ากังวลนิดนึงว่าจะถามเกี่ยวกับอะไรกับรูปภาพนะคะ
แต่พอได้ฟังโจทย์ที่ทางพี่เอถามมานะคะถึงกับยิ้มออกค่ะว่าคำถามง่ายมาก
ขอข้อที่สี่ค่ะเด็กชายธเนธค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ธเนธครับ

เบ้นยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องไม้นะครับและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไม้ครับ

คือเรื่องเกมวิ่งกระสอบ
เรื่องเกมเตะตะกร่อลงตะกร้า

เรื่องภาษาไทยระดับชั้นมสอง
เกมเตะตะก้อลงตะก้าค่ะ
เกมเตะตะกร่อลงตะกร้าครับ
ขอเชิญน้องไม้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยังสิครับต้องแข่งก่อนนะฮะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีตะก้านะครับแล้วก็มีแท่น

แล้วก็มีระคังให้นะครับ

ให้เลือกเพื่อนมาช่วยได้เลือก

แอ้มมาเป็นผู้ช่วยนะครับ

เอาคนส่งลูกตะก้อให้สักคนหนึ่งไหม

คือเตะลูกตะก้อให้ลงตะกร้าจำนวนยี่สิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที
ผมเป็นนักกีฬาตะก้อและก็นักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนครับ
โจทย์ในรายการวันนี้คือการเตะตะก้อให้เข้าตะก้า
ผมรู้สึกชิวมากครับเพราะผมเป็นนักกีฬาตะก้อของโรงเรียนครับ

ถ้าพร้อมแล้วเพื่อโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดของเรานะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สี่
ห้า หก
เท่าไหร่ลูก

เร็ว

เอาละครับ

บ

เบลล่าลานีและภาษาไทยระดับชั้นม สอง เกมวิ่งกระสอบครับ ครับ เกมนะ ขอให้โชคดีครับ
เชิญน้องฟิล์มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีโหลแก้วมีแท่น มีลูกแล้วก็มีลูกปิงปองอยู่นี่นะครับ
มีช้อนให้ด้วยลูกอยากเอาตัวช่วยไหม

ใครที่สมัครใจจะช่วยเพื่อนขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ
กติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือวิ่งกระสอบนำลูกปิงปองไปใส่โหลจำนวนสิบลูกภายในเวลาสามนาที
หนูเป็นนักกีฬาโรงเรียนค่ะเป็นนักแข่งวิ่งและแข่งวิ่งกระสอบ
ในวันนี้ท้าทายและยากมากแต่หนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มครับ
เอาใส่หม้อ

ไร่ท้ายน้ำ
เ
เร็วเร็วเร็ว

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เฟิร์นแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้เฟิร์นครับลูก

และเรื่องภาษาไทยระดับชั้นม๒

ขอเชิญน้องเฟิร์นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องเฟิร์นชอบเรียน
วิชาภาษาไทยไหมลูก ชอบค่ะ
เขียนเรียงความไหม เพราะอะไรถึงชอบ ชอบค่ะ
ชอบการเขียนเรียงความเพราะว่ามันเข้าใจง่ายค่ะ
ทีนี้การเขียนเนี่ยมันมีหลายแบบใช่ไหมเฟิร์น

ซึ่งจะใช้โวหารในการเขียนต่างกัน
โวหารมีอะไรบ้างพอจำได้ไหม

นี่คือตัวอย่างคร่าวนะลูก

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โวหารที่ใช้การยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาคือโวหารชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งอุปมาโวหาร
ตัวเลือกที่สองเทศนาโวหาร
ตัวเลือกที่สามบรรยายโวหาร
ตัวเลือกที่สี่สาธกโวหาร

คำถามในรายการเกมต่อชีวิตครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก

ตัวเลือกที่สี่สาธกโวหารครับ

สี่ข้อผ่านไปแล้วนะฮะเรามาลุ้นกันว่าคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดนะครับปาจินบุรีจะสามารถ
สุดกลับไปได้หรือไม่นะครับในวันนี้เป็นกำลังใจสักครู่เดียวครับ

โรงเรียนนี้หนูรัก

มาลุ้นกันว่าครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดจังหวัดปราจินบุรี

รวมถึงการติดตั้งระบบถ่ายทอดสดสำหรับห้องสื่อมวลชนไปได้หรือไม่นะครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อนะครับรับระบบบันทึกภาพ
ทำได้สองข้อรับระบบบันทึกภาพและเสียง
ทำได้สามข้อรับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสด
ถ้าทำได้ทั้งหมดสี่ข้อรับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสด
ปรับปรุงห้องสื่อมวลชนพร้อมระบบไฟฟ้ากลับไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะฮะ
จากเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดครับ
หลังจากที่เราได้ห้องสื่อมวลชนศึกษานะคะ
แล้วมีคอมพิวเตอร์ได้ใช้แล้ว
เมื่อเด็กเข้ามาเนี่ยเด็กมีความกระตือรือร้น
แต่จะเข้ามาเรียนเขารู้สึกเขาภูมิใจ
นั่งแบบมีความสุขมีความสุขมาก
ถ้าโรงเรียนของเราได้อุปกรณ์นะคะ
มาเติมเต็มในห้องเรียนสื่อมวลชนศึกษา
ไม่แน่นะคะ ในอนาคตอาจจะมีนักข่าวที่จบจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เด็กผู้ชายที่อยู่ในรูปมีชื่อว่าอะไร
ข้อที่สี่ค่ะเด็กชายธเนธค่ะ

พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะฮะ

เพราะว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ในรูปนั้นก็คือเด็กชายธเนธจริงครับคุณครู
คุณครูเบ้นนะครับทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อ
รับระบบบันทึกภาพ
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดวันนี้จะร่วมมือร่วมใจกันพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นม๒

ความฝันของหนูโตขึ้นอยากเป็นนักข่าวค่ะ
ปัญหาของหนูคือไมค์ติดติดดับดับเครื่องเสียงไม่ติดบ้าง
ถ้าได้อุปกรณ์มาจะส่งผลให้น้องๆฝึกทักษะการพูด แล้วก็น้องๆบางคนก็อยากจะเป็นนักข่าวด้วย ก็จะได้ให้ช่วยน้องๆทำตามความฝันของตนเอง แล้วก็ช่วยให้หนูทำตามฝันของตนเองได้ด้วยค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือโวหารที่ใช้การยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาคือโวหารชนิดใด
หมายเลขสี่ค่ะ สาธกโวหาร

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
โวหารที่ใช้ในการยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาก็คือสาธกโวหารนั่นเองนะครับทำไปได้แล้วนะครับสองข้อนะฮะเพราะฉะนั้นรับระบบบันทึกภาพและเสียง
ถ้ายังไม่พอเราคงต้องลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่อง เกมเตะตะกร่อลงตะกร้าครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือเตะลูกตะกร่อให้ลงตะกร้าจำนวนยี่สิบห้าลูกภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทียี่สิบหกวินาทีครับ

รับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสด
โจทย์ข้อที่สี่คือเรื่องเกมวิ่งกระสอบครับ
มีรุ่นน้องบางคนนะคะในกิจกรรมอาจารย์ให้ใช้มือถือในการถ่ายรูปเก็บไว้ทำข่าวค่ะ
เพราะว่ากล้องของเราก็มีเพียงตัวเดียวค่ะ กล้องก็ต้องเอาไปถ่ายในอีกกิจกรรมหนึ่ง และอีกกิจกรรมหนึ่งเราก็จะ
ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายค่ะ บางทีในการใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปก็ไม่คมชัดค่ะ พอเอามาทำข่าวรูปก็ออกมาไม่สวยค่ะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับวิ่งกระสอบนำลูกปิงปองไปใส่ในโหลจำนวนสิบลูก
ภายในเวลาสามนาที
ฟิล์มและเพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ

แต่ขอบอกกับคุณผู้ชมตามความจริงเลยนะครับว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
นาทีใช้เวลาเกือบเต็มที่ครับสองนาทีห้าสิบเก้าวินาที
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่างที่เราบอกเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ

ข้อรับระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสดปรับปรุงห้องสื่อมวลชนพร้อมระบบไฟฟ้ากลับไปเลย

วันนี้คุณสุวิมลอยากจะกล่าวอะไรกับท่านผอหรือนักเรียนที่จากโรงเรียนไทยรัฐวันนี้เชิญเลยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ น้องๆนักเรียนแล้วก็คณะคุณครูนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้แอบชมอยู่ก็ที่ได้มาด้วยความสามารถจริงๆค่ะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ เป็นคนเก่งคนดีของสังคมไทยตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ พอโต้งนะครับ
พอครับมีอะไรอยากจะกล่าวเชิญเลยครับ
ขอสัญญาว่านะครับเราจะนำของที่ได้รับไปจัดการเรียนการสอนให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ

ระบบบันทึกภาพและเสียงระบบถ่ายทอดสดปรับปรุงห้องสื่อมวลชนพร้อมระบบไฟฟ้ากลับไปเลย
ยินดีด้วยครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
คุณผู้ชมครับสามารถติดตามความน่ารักความสมัครสมานสามัคคีของคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆได้ในเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็เอาผักที่ปลูกนะครับไปทำอาหาร เหลือก็จะเอากลับบ้านเหลือไปขายครับ เวลาฝนตกหนักๆน้ำก็จะท่วมขังตรงนั้นผักก็จะเน่าไงครับไม่ได้กินครับ
ขี่ม้านำผักไปส่งใส่กระจาดให้ครบทั้งหมดนะครับภายในเวลาสามนาที
ไผ่ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก